เช้านี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนักพัฒนารุ่นใหม่

แล้วก็เป็นสตาร์ทอัพที่ทำธุรกิจด้วย

เพราะว่าบางคนยังเป็นระดับนักเรียนนักศึกษาอยู่เลยนะครับ
ดังนั้นวันนี้เรื่องราวดีจะเกิดขึ้น
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ

ใช้งานได้ง่ายๆครับผม อีกหนึ่งเจ้าคือ Souvenir สตาร์ทอัพที่เปิดช่องทางออเดอร์เมนูอาหารแนวใหม่
ให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงเมนูท้องถิ่นได้ง่ายขึ้น
เพียงแค่คลิกกดสั่งก็ได้สินค้าแบบที่ไม่ต้องเดินไปหาซื้อเลยล่ะค่ะ
ปรับเปลี่ยนสีผนังห้องสีผ้าม่านวอลเปเปอร์ได้แบบไม่ซ้ำใคร
แพลตฟอร์มช่วยดีไซน์ห้องจะออกแบบกี่ครั้งก็ได้จนกว่าจะพอใจ
แต่ถ้าใครต้องการรถรับส่งสัตว์เลี้ยงแสนรักทั้งสุนัขและแมว
ธุรกิจบริการดูแลน้องหมาน้องแมวแบบครบวงจร
ปัญหาหลักของคนเลี้ยงสัตว์ตอนนี้ค่ะ
ก็คือว่าการหารถที่จะพาสัตว์เลี้ยงไปรับบริการเนี่ยจะค่อนข้างยากนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นตัวที่จะรวบรวมรถที่เขาให้สัตว์ขึ้นรถได้นี่แหละค่ะ
เป็นตัวมาช่วยเขาให้การเลี้ยงสัตว์สบายขึ้น
ช่วยคนที่ต้องการออกแบบบ้านนะคะ ให้สามารถออกแบบได้ด้วยตัวเอง
โดยที่ไม่ต้องไปจ้างพวกมันธนสินให้เสียตังค์ค่ะ
ใช่แล้วก็เหมือนรู้งบประมาณว่าเราควรใช้งบเท่าไหร่ถ้าเกิดมีงบจำกัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพื่อช่วยเหลือชาวนาเพิ่มมูลค่าข้าวค่ะ
ช่วยสร้างสตอรี่นะครับช่วยบรรยายถึงสรรพคุณต่างว่าข้าวของเขาดียังไงบ้างนะครับ
มีการปลูกที่แตกต่างจากคนอื่นยังไงบ้างนะครับ
เพื่อให้สอดคล้องกับทางสตอรี่ของเขาให้เขาสามารถตั้งราคาได้ที่สูงขึ้นได้นะครับ
ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ปลอดภัย
ดีไซน์มาในรูปแบบนาฬิกาดิจิตอลใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นค่ะ
ทุเรียนที่อยู่ในมือของดิฉันลูกนี้นะคะ แม้ว่าจะสุกแล้วแต่ว่าไม่มีกลิ่นเล็ดลอดออกมาเลยค่ะ
ช่วยทั้งในเรื่องกลิ่น ชะลอความแก่ และก็ยังช่วยกันแตกอีกด้วยค่ะ
ชะลอการสุกได้นานถึงสองสัปดาห์ การกระแทกเวลาขนส่ง ช่วยให้เนื้อและรสชาติของทุเรียนยังคงสภาพสดใหม่
เหมือนเก็บจากต้นนี้ คือนวัตกรรมที่คิดค้นจากภาควิชาเทคโนโลยีการเกษตร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ
การันตีด้วยรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเมืองโกเบประเทศญี่ปุ่น
หลักการทำงานผู้ป่วยจะมีกล้ามเนื้อที่ยังไม่แข็งแรงเพียงพอที่จะเดินได้ด้วยตัวเอง ก็สามารถช่วยกายภาพบำบัด ฝึกเดินอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ปัจจุบันยังอยู่ในขั้นตอนของการทดสอบโดยคณะกายภาพบำบัด
รักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชี้ว่าปัจจัยที่ทำให้สตาร์ทอัพเติบโต คือเทคโนโลยีและการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ นอกห้องเรียน เจอปัญหาพร้อมกับการแก้ปัญหาจริง

ความคิดใหม่ๆต้องการสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น

ผมคิดว่าความคิดของคนสำคัญที่สุด

ตอบสนองต่อความต้องการของผู้คน

นักวิชาการมองว่ามหาวิทยาลัยถือเป็นส่วนหนึ่งในการบ่มเพาะสตาร์ทอัพ
แต่ภาครัฐควรเป็นกลไกหลักในการสนับสนุน
เพื่อต่อยอดไอเดียทางธุรกิจ
ให้ได้รับการพัฒนาและอยู่รอดได้อย่างยั่งยืน
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ถือว่าเป็นฝีมือของนักคิดรุ่นใหม่จริงนะครับ
แล้วก็เป็นนักธุรกิจที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง